คือเรียกได้ว่าตอนแรกเราไม่ได้คาดหวังด้วย
ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้

ว่าเราไม่รู้เลยว่าหนังมันจะตัดออกมาเป็นยังไง

ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันมีหลากหลายรสชาติ

คือทุกคนก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเนเน่ร้ายหรือเปล่า
ทำไมเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าดูไปเรื่อยๆจะเข้าใจทุกอย่าง มันเหมือน
แบบเป็นวางแผนอะไรตามตัวอย่าง
ใช่ใช่ใช่ใช่คือมันมันจะค่อยๆเฉลยไปจนตอนสุดท้าย
ค่ะก็ติดตามได้เนาะเข้าฉายแล้วยาวไปปีใหม่เลย ใช่
เข้าฉายแล้วตอนนี้ก็ไปดูได้ตามปกติค่ะ
อยากฝากบอกนิดนึง คนมาดูหนังอะไรเงี้ยหลาย
อาจจะแบบดูข่าวโควิดแล้วก็แบบเออมันต้องระวังระวังอะไร
ก็จริงฟ้าเชื่อว่าทุกโรงภาพยนตร์เขามีมาตรการป้องกันที่ได้มาตรฐานอยู่แล้ว
มีความสะอาดแล้วก็มีการป้องกันเว้นระยะห่างอะไรต่างๆเงี้ย
ทีนี้ก็อยู่ที่ตัวเราด้วยเราก็ต้องดูแลตัวเองให้มากที่สุด
แล้วก็คือฟ้าว่าฟ้าเชื่อว่าถ้าทุกคนดูแลตัวเองได้ดี แล้วก็ทำตามมาตรการของเขาอะไรเงี้ย
ทุกอย่างมันก็จะปลอดภัยแน่นอนค่ะ

นางเอกเรื่องแรก เรื่องแร
อืมค่ะ ค่ะ

คนอาจจะแชร์เยอะนิดนึงข่าวนี้
ก็เข้าใจได้เพราะอาจจะคบกันมาเป็นระยะเวลานาน
ก็เลยอาจจะทำให้ทุกคนแบบเฮ้ยจริงเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพื่อนคนรอบตัวก็ช็อกเหมือนกันค่ะ
ช็อกนะเพราะว่าเขาติดตามทั้งข่าวแล้วก็อาจจะรู้จักด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
คือมันมันไม่รอดเหรอคะมันเจ็ดปีหลายคนเสียดาย
มันเป็นเรื่องของแบบความมันคือพอมันเป็นเรื่องการใช้ชีวิตคู่แล้ว
พี่มันก็รู้สึกว่าแบบเนี่ยมันต้องคุยกันหลายเรื่องมากกว่า
แค่เรื่องของตัวเองแล้วมันต้องแชร์ทั้งเวลาทั้งความคิดไอเดียต่าง
ในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางอย่างมันไม่ลงตัวมากกว่า
มันเป็นความชัดเจนของทั้งคู่เขาเองก็มีความชัดเจนในชีวิตของเขา
ฟ้าเองก็มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาแชร์กันมันแค่ไม่ลงตัว

กันแล้วมันมันไม่คลิกใช่ไหมคะ
ตอนมาอยู่ด้วยกันมันก็ทำให้เห็นชัดแหละ มันก็มันคือชีวิตประจำวันเลยอะไร
ก็รู้สึกว่ามันก็ทำให้เราเข้าใจอะไรมากขึ้น
แล้วจริงมันคุยกันมาเรื่อยนะเหมือนพยายามปรับกันมาแล้ว
แต่ว่าด้วยแบบด้วยงานด้วยชีวิตส่วนตัวของแต่ละคนมันก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรมันก็มีทิศทางของมันอะ
คำที่บอกว่าดังแล้วหรือเปล่ามันก็เลยต้องเลิกต้องแยก
ไม่นะก็ดังคือเรื่องความดังมันจะบอกว่าไงดี
มันไม่ได้เกี่ยวอะเออคือตัวพี่เขาก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ฟ้าเองก็แบบอยู่ทำงานตรงนี้มาประมาณนึงอะไรอย่างนี้
จริงมันก็เพราะว่ามันเหมือนเดิมด้วยซ้ำไม่ได้ดังขึ้นหรือมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความดัง
เกี่ยวกับแบบว่าหนังเข้าหลายคนแบบเอ้ยหรือว่าโปรโมทหนัง อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย อยู่ในไอจีก็ ก็ยังรู้สึกดีจะไปลบรูปเหรอคะหรือว่ามัน
เพราะว่าลบรูปมันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่า
คือเราก็ไม่แสดงความเป็นเจ้าของซึ่งกันและกัน
แล้วก็เหมือนถ้าต่อไปในอนาคตเขามีคนอื่นหรือเรามีคนอื่น
มีคนใหม่แล้วอะไรอย่างนี้เราก็เป็นการให้เกียรติคนใหม่ของเขาด้วย
ให้มันคือเพราะว่าลบรูปมันลบไม่ได้ช่วยให้ลืมค่ะ
คือลบไปก็ไม่ได้ทำให้ความทรงจำมันหายไปหรอก

เป็นเรื่องที่ดี ค่ะแต่ว่าเราก็อยากให้เกียรติอย่างที่บอก
ใช่อยากให้เกียรติมากกว่าเพราะว่าเพราะว่ามันก็มันเป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งอะ
การที่เรามีรูปคู่มีอะไรอย่างเงี้ยพอตอนนี้เราไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว
หรือว่าเป็นแค่พี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยคนอาจจะเข้าใจผิดได้หรือแบบ
ใช่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย จะร้องไห้ไหม

นี้แหละค่ะคนมองว่าไอ้เรื่องมือที่สามยังไงถึงแม้
ว่าเราจะพูดไปแล้วหลายคนก็ยังเข้าใจอยู่กันทั้งฝ่ายพี่เฟิร์สด้วย

ไม่มีเลยค่ะเรื่องมือที่สามคืออย่างที่
คือเข้ามาก็คงเป็นฟิลแบบว่าเป็นแฟนคลับ

มันคงมันคงไม่ได้จบได้ด้วยดี
กันด้วยดีค่ะตอนนี้ก็ยังคุยกันได้

ลบไม่ได้ให้ลืมเหรอ?
ก็ไม่นะอันนั้นมันลบรูปไง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่ไม่รู้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ ไม่รู้

เสียดายไหมคะแบบแฟนแฟนเราแฟนคลับเราก็แบบเสียดาย

เพราะฟ้ารู้สึกว่าเราคบกันเราก็ให้อะไรดีแก่กันมาเยอะ

ถ้าเสียดายก็คงเสียดายตรงที่มันแบบมันไม่ได้มันไปต่อกันไม่ได้มากกว่า
เขาก็เป็นคนที่ดีคนหนึ่งในชีวิตเรา
อืมคือไม่ได้ตั้งใจร้องไห้ด้วยหมายถึงว่า
คือเราก็คิดว่าเราโอเคเราแข็งแรงพอที่จะพูดเรื่องนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยแชร์ได้
แต่ก็ด้วยความที่อาจจะเป็นบรรยากาศตอนสัมภาษณ์มันเป็นแบบนั่งชิว
ลมเย็นๆแล้วแบบคุยกันค่อนข้างนานอะไร

ดีกว่าช่วงแรกๆ ช่วงแรกๆอาจจะมีแบบพอคิดถึงแล้วก็มีน้ำตา
แต่ว่าตอนนี้ก็แข็งแรงขึ้นเยอะไม่ไม่ขนาดที่จะอุ้ยนั่ง
นั่งอยู่แล้วร้องแล้ว พี่โน้ตว่าไงคะบอก
เขาก็น่าจะให้กำลังใจเรื่องหนังมากกว่า
ส่งให้กำลังใจว่าเออสู้นะเป็นกำลังใจให้อยู่อะไรอย่างนี้
แบบเราทำได้อยู่แล้วเขาก็ฟิลแบบให้กำลังใจ
อนาคตเจอกันทำงานอาจจะได้ทำงานด้วยกัน อืมโอ้ย

เพราะว่าจริงคือฟ้ากับพี่เฟิร์สก็มีความสัมพันธ์กัน
เรื่องอื่นเช่นแบบพี่น้องเขาหรือแบบครอบครัวเขา
เราก็รู้จักกันมันไปหมดแล้วมันหลายอย่าง
ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้หายไปไหนซะทีเดียว
แบบว่าถ้าจะคุยกับใครก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงอะไร
อาจจะต้องคิดคิดนานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ปิดแน่นอน
คือฟ้ารู้สึกว่าความรักมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
เราไม่รู้หรอกว่าเราคิดว่าเราปิดแต่จริง

มีใครหวัดดีเบลหรือยังคะ?
หึ สวัสดีเบล
ที่เขาแบบว่าเอาไว้ทักแบบหนุ่มสาวตอนนี้เขาฮิตมาก

มารีเบลคือแบบทักไปมาจีบไปแหละ
ยังเลยอะหวัดดีเบลมาได้นะคะ

ก็ได้คือไม่ได้ไม่ได้ปิดแต่ว่าอาจจะเขาเรียกว่าเปิดไว้ครึ่งหนึ่งแล้วกันยังมี
ยังมีพื้นที่ส่วนตัวอยู่แต่ว่าก็อยากจะเรียนรู้
Move on เนาะ Move on ไปต่อค่ะ
นั่นน่ะสิจะเป็นวงกลมหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากัน
แต่ก็เพราะว่าไม่แหละมันชัดมันเคลียร์นะ
สำหรับตัวฟ้าเองหมายถึงว่าฟ้าก็รู้สึกว่าเคลียร์กับความรู้สึกตัวเอง
เพราะว่าก็คิดมานานกว่าจะตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่เขาก็ชัดเจนเหมือนกัน
เขาก็เคารพในการตัดสินใจของกันและกันอะไร
มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องไม่ดีแค่อาจจะมีเสียใจบ้าง

ไปต่อได้ แล้วก็ย้ายออกมาอยู่ของเราแล้ว
ใช่ค่ะก็มีอยู่กับครอบครัวอยู่กับตัวเองมากขึ้นค่ะ

ต่อจากหนังก็ถ้าโควิดยังยังอยู่หรือว่ายังมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะมีงานแสดงมากขึ้นค่ะ

โอ้ยังยัง
ยังค่ะตอนนี้มีเป็นเรื่องไป
ส่วนใหญ่เป็นหนังกับซีรีส์อะไรอย่างนี้